ไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะในโลกโซเชียลเขาวิจารณ์กันหนักเลย
มีผู้ชายแต่งตัวเป็นเครื่องแบบตำรวจเลยนี่แหละ

เป็นงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ที่ปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน

ลองสังเกตดูดีมันอาจจะมืดนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ
จะมีผู้หญิงใส่ชุดนอนสีขาวอะค่ะ

แต่นี่ชุดตำรวจเลยนะ ใช่เป็นเครื่องแบบเลย
เดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ว่าคลิปนี้ความจริงแล้วยาวเกือบสี่นาที

พี่บอกน้องมันไม่ต้องมาจับนมหนู

นี่ เข้าใจไหมนี่

เดี๋ยวหนูกลับไป

น้องกูขึ้นบ้านใหม่กู โอ้โห

บอกน้องมันไม่ต้องมาจับนมหนู
คือเขาเรียกหญิงสาวคนนั้นว่าน้อง

เป็นตำรวจไหมเป็นตำรวจจริงนะคุณผู้ชม

ดาบตำรวจอนันต์มีจันเพชรสังกัดโรงพักหัวหิน
พอรู้ว่าเป็นตำรวจจริงผู้บังคับบัญชาว่ายังไง
พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญรัฐ

สั่งย้ายดาบตำรวจนายนี้นะคะให้ไปทำหน้าที่สิบเวร
กว่าจะมีผลการสอบสวนข้อเท็จจริงของคณะกรรมการออกมาค่ะ
ปราบปราม เรียก ตำรวจนายนี้มานะครับมาที่ห้องทำงานแล้วก็มา สอบถามรายละเอียดนะครับก็ยอมรับว่าเป็นภาพถ่ายในคลิปเนี่ยเป็นตัวเองจริงก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้มีการกำชับนะครับผ่านตามสายงานนะครับว่าต่อไปเองขอให้พิจารณาอย่างยิ่งยวดนะตายพระจันทร์เต็ม ดวง ครับโดยเฉพาะการ สวมสวมใส่เครื่องแบบนะครับ
ถึงแม้ว่าจะปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่ก็ตาม
นะครับก็ต้องแสดงดำรงตนในเรื่องภาพลักษณ์ที่ดี
นะครับในการดำรงตนหรือว่าการแสดงกิริยามารยาทที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
ไม่ได้เด็ดขาดนะครับกรณีนี้เหมือนกัน
ถ้าตรวจสอบข้อเท็จจริงมาแล้วเป็นความผิดอย่างชัดเจน
ก็จะดำเนินคดีทางวินัยอย่างเด็ดขาดครับ
ผู้กำกับการสพหัวหินยังบอกด้วยนะคะว่าดาบตำรวจอันนันต์
ให้ข้อมูลว่าวันนั้นไปปฏิบัติหน้าที่สายตรวจ
ตรวจรถจักรยานยนต์ตามปกติ
พอช่วงสักห้าทุ่มเสร็จ
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะกันที่งานเลี้ยงทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ก็คือที่บ้านของผู้หญิงที่ใส่ชุดสีขาวในคลิปค่ะ
ก็เข้าไปตรวจสอบทางดาบตำรวจอนันต์บอกแบบนี้นะ
เข้าไปตรวจสอบเพราะว่าอยู่ใกล้กับบ้านตัวเอง
ยืนยันว่ารู้จักมักคุ้นกับผู้หญิงเจ้าของงานเป็นอย่างดี
พอไปถึงเนี่ยผู้หญิงเจ้าของบ้านกำลังมีปัญหากับนักดนตรีที่เขาจ้างมาเล่น
มีคนปลาขวดใส่ลำโพงจนลำโพงได้รับความเสียหาย
ทั้งคู่เขาก็เจรจาตกลงกันด้วยดี

เจ้าของบ้านชวนให้อยู่กินอะไรกันก่อน
ก็เลยมีการหยอกล้อกันตามที่ปรากฏในคลิป

หอกล้อกันเจ้าของบ้านชวนให้อยู่ต่อ
รู้จักกันดีอยู่แล้วมักคุ้นกันดีอย่างนี้เหรอ?
แต่มันมีข้อมูลที่มันสวนทางกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นข้อมูลจากเจ้าของคลิปนี่แหละ
มันสวนทางกับข้อมูลของดาบตำรวจอนันต์นะคะ
เจ้าของคลิปก็บอกว่าตอนแรก
ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ใส่ชุดตำรวจด้วยนะ
แล้วก็มีอาการมึนเมาโวยวายไปทั่วงาน
พูดจาโอ้อวดต่างนานาว่าตัวเองมีปืนนะ

หลังจากนั้นหายไปไปเปลี่ยนชุด

ใส่กลับมาให้เขาเห็นว่า ฉันเป็นตำรวจจริงนะ ไปเปลี่ยนชุด
เป็นเครื่องแบบตำรวจแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมตามที่เราเห็นในคลิปนี้ล่ะค่ะ
เนี่ยถูกสั่งย้ายไปแล้วนะคะ
รอผลการตรวจสอบสอบสวนกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ